พ่อค้าแม่ค้าดูทางนี้นะคะเรื่องของการล่อซื้อกลายเป็นประเด็นอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งที่เขาเจอนะคะสร้างความเครียดมากเลย
เธอบอกว่าเธอถูกล่อซื้อผ้าปูที่นอนลายลิขสิทธิ์

มาอีกแล้วคือแล้วเธอบอกว่าบอกแล้วนะว่าไม่มีขาย
แต่คนซื้อขยันขยอจะเอาให้ได้นะให้ไปหามาให้ได้
สุดท้ายกลายเป็นการล่อซื้อและเธอโดนจับค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะเพจดังได้นำเรื่องราวร้องทุกข์ของผู้หญิงที่ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายผ้าปูที่นอนเอามาแชร์
เธอบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่ล่อซื้อผ้าปูที่นอนลายการ์ตูนติดลิขสิทธิ์ซึ่งปกติที่ร้านเธอไม่มีขาย
แต่คนซื้อสั่งให้ไปหาสินค้ามาให้และนัดรับของกันที่ชนบุรี
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเธอถูกตำรวจรวบตัวแล้วรีดเงินหลายหมื่นบาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เครียดเลยนะคะเจอแบบนี้ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของแม่ค้าคนนี้ที่อำเภอเมืองชัยนาธค่ะ
คุณสิริรัตน์ศรีสุภสรรนะคะอายุ สี่สิบสาม ปี ยังเครียดแล้วก็ยังวิตกกังวลค่ะ
เธอก็เอาหลักฐานนะคะเป็นแชทการคุยตอนสั่งซื้อสินค้าเนี่ยมาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอก
แล้วก็ถามเนี่ยมีผ้าปูที่นอนลายนี้ไหมสนใจเธอก็ตอบไปว่าลายนี้ต้องสั่งเพราะมันติดลิขสิทธิ์
แต่คนซื้อบอกก็ให้ไปหามาให้นะคะเธอบอกว่าต้องใช้เวลาส่งหลายวันนะ
แต่คนซื้อบอกจะเอาจะเอาให้ได้รอได้สุดท้ายเธอสั่งมาให้ค่ะจากสะแก้ว
ถึงวันนัดเนี่ยคนที่สั่งซื้อเนี่ยนะคะมารับของแต่เธอไม่ได้ไปส่งให้แฟนไปส่งแทน
เจอกันก็ยื่นแบงค์พันให้สองใบปรากฏว่าพอรับเงินปุ๊บ มากันอีกเลยค่ะแสดงตัวจับกลุ่มแล้วก็ต้องไปตกลงกันที่สภ.รวบ เมืองพัทยานะคะ
คนที่มาล่อซื้อบอกว่าถ้าจะจบเรื่องต้องใช้เงิน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนบาท
ตกลงกันไปมาก็เหลือสามหมื่นคุณนัทพงศ์
บอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่กลัวติดคุก
ก็เลย รีบ ไป หยิบยืมเงิน จากญาติ มาจ่ายค่าปรับตรง นี้ค่ะ แล้วมีผู้หญิง คนนึงเข้ามาถามพี่ว่าพี่ คะหนูสนใจที่ เขาจะเอาลายสองลายนี้ให้ได้ เลยพี่ก็ครับครับ
บอกว่ามันไม่มีกว่าจะสั่งอะต้องสั่งมาจากอรัญญประเทศสระแก้วทางนู้นนู่นนะอ่า พี่ก็บอกเขาพี่ก็บอกเขาเขาก็บอกว่าเขาต้องการสองลายนี้ พี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวสั่งให้ ทักมาทุกวันเลย ทักมาทุกวันว่าผ้าปูเข้ามาหรือยัง ครับครับ

เร่งเราเขาก็เร่งพี่ว่าผ้าปูมายังพี่บอกว่ายังไม่มาเลยค่ะ
วันแล้วพระปูก็ยังไม่มาจากสระแก้ว
ฉันไม่ได้ขายผ้าปูลายที่คุณต้องการดิฉันเที่ยวไปหามาให้คุณเพื่อ
เพื่อคุณเพราะว่าคุณอยากได้เนี่ยคุณก็ต้องผิดด้วยสิคะ
บอกไม่รู้อะตอนนี้แฟนคุณโดนจับแล้ว แล้วแล้ว จนฉันต้องทำไงคะ อืม
คุณก็ต้องเสียเสียค่าปรับ ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนโอ้โห
พี่บอกอึ้งเลยพี่ ครับ พี่ก็สติแตกไปเลยอะค่ะ
เจออย่างนี้คุณผู้ชมว่ายังไงคิดยังไงคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะ
เราไปหาคำตอบว่ามันทำได้ไหมแบบนี้ผิดหรือเปล่านะคะ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ค่ะเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
ให้ความเห็นทางกฎหมายกับเรื่องนี้บอกว่า
กรณีที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ไปล่อจับลิขสิทธิ
โดยที่ชาวบ้านไม่ได้มีเจตนาจะทำผิดอยู่ก่อน
แต่ไปขยันขยอให้เขาไปเอาสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์มาเนี่ย
อย่างนี้ตรงนี้ไม่ สามารถใช้เป็นหลักฐาน ลงโทษได้ นะคุณณัฐเอา สินค้า ที่ละเมิด ลิขสิทธิ์ มาเนี่ย
มันเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบ
คือ ทนายเนี่ยเขา บอกว่าเท่ากับพนักงานเนี่ย พยานหลักฐานที่เกิดมาเนี่ยไม่ สามารถที
ใช้ให้ผู้บริสุทธิ์ไปกระทำความผิด

ไปฟังเสียงทนายเดชากันหน่อยค่ะ
แม่ค้าหรือใครก็แล้วแต่ไม่ได้กระทำความผิดละเมิดลิขสิทธิ์
แต่ตำรวจหรือ สายลับไปใช้ให้ประชาชนกระทำความผิดนั้น
ก็ไม่สามารถเอาพยานหลักฐานไปรับฟังลงโทษได้นะครับ
แล้วก็ตำรวจคนนั้นก็อาจจะมีความผิดทางด้านวินัย
และก็อาจจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นความรู้แต่จะยังไงต่อสำหรับแม่ค้ารายนี้ล่ะค่ะ
เพราะว่าก็จ่ายเงินไปแล้ว

คนเขาทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้ว
ถ้าท่านจะจับตามกฎหมายท่านจับไปเลยนะฮะ

ไม่ใช่หาหลักฐานด้วยวิธีแบบนี้นะครับ